เบาหวาน ซึ่งหมอก็บอกว่าเกิดมาจากมันกุ้งเป็นส
เหตุทำให้เส้นเลือดในสมองผมแตกหลังจากเหตุการณ์
วันนั้นทำให้ซีกซ้ายผม ใช้งานไม่ได้ไม่ไม่
ไม่เป็นปกติ แขนยกไม่ได้กำอะไรหยิบจับอะไร
ไม่ได้เลย คนที่สองก็คือลูกชายคนโตค่ะ ชื่อน้ำหนาวค่ะ อายุ สิบสอง ปีค่ะ อยู่โรง
เรียนวัดเสนีวงศ์ค่ะเขาอยู่ชั้นป ห้าค่ะเขาเป็นเด็กดีค่ะ
ช่วยเหลือพ่อยามที่กุ้งไปหาเงินเขาก็จะคอยหา
ข้าวให้พ่อกิน คอยหาน้ำคอยหายา
เปลี่ยนแพมเพิร์ส แล้วก็อาบน้ำเช็ดตัวให้
พ่อใส่เสื้อผ้าใส่กางเกงให้ค่ะน้ำหนาว
แกจะเป็นเด็กไม่ค่อยยิ้มเพราะว่าแก
เหมือนเป็นเด็กที่เก็บกฎแต่จริงๆแล้วแก
สงสารกุ้งแกเห็นกุ้งเหนื่อยแกก็อยากจะ
ช่วยช่วยกุ้งเท่าที่เขาจะทำได้สงสาร
ลูกมากเลยค่ะอยากให้ลูกได้เล่น
ได้วิ่งเล่นเหมือนเด็กคนอื่นเขาแต่แก
ก็ไม่อยากไปเขาบอกว่าถ้าไปแล้วใครจะ
ดูแลพ่อ คนที่สามก็คือน้องน้ำเหนือค่ะอายุสี่ขวบอยู่ชั้นอนุบาล
โรงเรียนวัดเสนีวงศ์ค่ะเขาก็ซนภาษา
เด็กๆอะค่ะแต่เขาก็ใช้ง่ายนะคะ คนสุดท้ายก็
คือตัวกุ้งเองค่ะ เมื่อก่อนกุ้งกับแฟนก็ทำ
งานคู่กันนะคะ ก็ยังช่วยกันได้ตั้งแต่
แต่แฟนกุ้งป่วย กุ้งก็ต้องรับภาระคนเดียวทุกอย่าง ค่า
เล่าเรียน ค่ากิน ค่ายา ปัจจุบัน
กุ้งเป็นแม่ค้าค่ะค้าขายค่ะ
ขายหัวหมูพะโล้ต้มค่ะ กุ้งขายอยู่แถ
วตลาดนัดเอื้ออาทรศาลายาค่ะ กิจวัตร
ประจำวันของกุ้งก็คือช่วงหกโมงครึ่งเนี่ยกุ้งต้องแต่งตัว
ลูกแล้วไปส่งลูกทั้งสองคนที่โรง
เรียน ส่งลูกเสร็จกุ้งก็ขี่รถไปเอาหมูที่โรงระยะ
เวลาจากโรงเรียนถึงโรงหมูเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลค่ะ
ที่โรงหมูนี่คือต้องไปแต่เช้านะคะ ถ้าเรา
ไปสายนี่เราจะไม่มีหัวหมูขายเลยค่ะ พอมา
ถึงบ้านนะคะกุ้งก็ทำการชำแหละถามว่าทำยากไหม
ทำยากมากค่ะต้องใช้แรงเยอะมากค่ะกุ้ง
เคยมีครั้งหนึ่งตอกพลาดค้อนไปโดนนิ้วค่ะปลายขวานก็โดนที่มื
ด้วยเลือดไหลก็ต้องเอาน้ำฉีดให้
เลือดมันหายแล้วเราก็เอาผ้ามากำ
มือไว้ให้เลือดมันหยุดเพื่อที่เราจะได้ทำ
งานต่อ พอเสร็จจากการที่กุ้งทำหมูแล้วก็ได้เวลาไปรับลูกสาว
คนเล็กไปรับสิบเอ็ดโมงค่ะกุ้งต้องไปขายของบ่ายโมง
ถ้ากุ้งไปรับบ่ายสองกุ้งก็ไปขายของไม่
ทันก็เลยต้องขออนุญาตครูให้น้อง
เลิกครึ่งวันส่วนลูกชายขาไปกุ้งก็เอา
จักรยานใส่รถซาเล้งไปและขากลับก็ให้เขา
ปั่นจักรยานกลับบ้านเองกว่ากุ้งจะขายเสร็จกลับ
ถึงบ้านประมาณสามทุ่มค่ะรวมระยะทางที่กุ้งใช้
ชีวิตอยู่บนซาเล้งก็เกือบร้อยกิโลต่อวันค่ะ
เคยมีวันที่อดที่สุดก็คือต้องต้มข้าวใส่เกลือ
อให้แฟนกินแล้วก็ลูกกินไปก่อน กุ้งบอกลูกว่า
กินไปเถอะลูกยังดีเรายังมีข้าว
กินเรายังนึกถึงคนอื่นที่เขาไม่มีกิน
ลูกมีกินแค่นี้ก็ดีแล้วแฟนก็กินแต่ก็กินทั้งน้ำ
ตาเพราะเขาช่วยเราไม่ได้
รู้สึกท้อครับทางบ้านผมก็ไม่มีใครเอา
ถ้าแฟนผมไม่ไม่ไม่ดูแลผมก็คงไม่มีใคร
ดูแลผมเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ว่า ทำให้
ผมอยู่สู้ได้อยู่สู้ทุกวันนี้หา
เลี้ยงผมและลูกก็เป็นผู้หญิงที่สุดยอดครับ ผมอยากจะ
บอกกับกุ้งว่าขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมในวัน
ที่ผมเป็นแบบนี้วันที่ผมทำอะไรไม่ได้

นี้ แม่ขอบคุณหนูมากนะลูกที่ลูกเป็นลูกที่ดีของแม่ คอยช่วยแม่ตลอด ผมอยาก
เรียนสูงๆครับ โตไปจะได้เอาตังค์ทำงาน
ไปเลี้ยงพ่อแม่ครับ ขอบคุณมากนะลูก ถ้ากุ
ได้เงินมากุ้งจะนำเงินไปรักษาแฟนกุ้งไป
ซื้อยาและพาแฟนกุ้งไปกายภาพ ถ้า
พอมีเงินเหลือ กุ้งจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อรถ
ตเตอรี่มาให้แฟนกุ้งขาย เพื่อที่เขาจะได้ช่วยกุ้ง
อีกแรงหนึ่งพวกเรา สู้
ก็ เมื่อจ่า
ฝูงนะครับหัวหน้าฝูง

ประสบ กับโรคร้ายนะครับภรรยา
ผู้เป็นผู้ตามก็ต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ ค่ะ
ครอบครัวแทน ก็ถึงจะเป็นหลักที่ไม่มั่น
คงนะคะแต่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถ
ของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะทำได้ค่ะ
ครับมาพบกับคุณกุ้งนะครับไม่รู้จักคำ
ว่าเหนื่อยคำว่าเมื่อยก็สะกดไม่
เป็นขอสู้เพราะอยากเห็นลูกและสามีได้อยู่
ดีและแข็งแรงขอเชิญพบกับคุณกุ้งครับ
เชิญครับ สวัสดีครับ
คุณกุ้ง ขอต้อนรับคุณกุ้งนะครับสู่ร้องได้ให้
ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต ก็เห็นภาพ
ชีวิตแล้ว เห็นใจจริง นะครับทำคนเดียวเลย
คนเดียวทุกอย่าง ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะถ้าไม่ทำก็ไม่
มีใครทำ เห็นนะคะว่ากลั้นน้ำ
ตาอยู่แล้วก็ หลบป๊าดหนึ่งกับหลังหันไปปาดน้ำ

อยู่ข้างล่างจะเห็น นะคะ ใช่ค่ะ ไม่อยากให้
เห็นว่าเราอ่อนแอ อยากให้เห็นอยากให้เขาเห็นว่าเรา
แข็งแรงเราไหวเราไม่เป็นอะไรเรา
ได้เราทำได้ทุกอย่างไม่อยากให้เขาคิดมาก ครับ แต่ว่า

ร้องไห้ตลอดเลยนะคะหลังจากดูภาพ
ชีวิตก็ต้อนรับนะคะครอบครัว
ที่อยู่ข้างล่างด้วยค่ะ ครับสามีคุณเอนะครับ

หนาวแล้วก็น้องน้ำเหนือสวัสดีครับ
สวัสดีลูก
คือ สุดยอดดวงใจของคุณกุ้งทั้งสามท่าน
นี้คือครอบครัว พี่เอค่ะ ดูภาพ ครับผม

เลย ทำไมอะคะพี่? ครับผม
สงสารแฟนครับ เพราะเขาต้องทำคนเดียวทุกอย่าง
ก็เลี้ยงดูสามคน ป่วยมากี่ปีแล้วคะ จะ
ปีเองแล้วครับ ในวันที่ลำบากที่สุดเราก็จะรู้
ว่าใครรักเราจริงที่สุด ตอนที่ ประสบปัญหา
คือทานทานหัวกุ้ง ทานอยู่ที่ไหน ครับผมทานหัวกุ้งครับ
พี่พี่เอ ที่บ้านครับ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ดันความดันขึ้นไขมันขึ้นครับ เดี๋ยวนั้น
เลย ปุ้งลงไปเลย ไปส่งโรงพยาบาลเหรอคะ ครับผม ครับผม ตัวเขา
เองรู้สึกปวดหัวตอนนั้นเขายังคุยกับเราได้ตอน

กินยาความดัน พอเขาลุกมาปุ๊บเนี่ยคือเขา
เซไปแล้วข้างหนึ่ง คือเขาไปแบบนี้ปุ๊บแล้วเขา ครับ
ก็เรียกว่าโก้งโก้งก็เห็นเขาอะล้มไปแล้วแต่หัวเนี่ยกำลัง
จะฟาดพื้นเราหนูวิ่งเข้าไปประคอง ช้อนได้ทัน
ใช่ค่ะช้อนหัวเขาไว้แล้วก็เขย่า

ที่ว่าหนูก็ไม่รู้ไง
ในครึ่งชั่วโมงรถโรงพยาบาลมา
ถึงปุ๊บก็เอาเปรย์สนามอะค่ะ ไปซ้อนเขามา
แล้วก็วัดความดันตรงนั้นความดันตอนนั้น
ที่อยู่จากบ้านยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลไปอยู่ประมาณ
แปดสิบ คนปกติต้องเท่าไหร่ คนปกติถ้า
เกินร้อยยี่สิบนี่ก็ถือว่า ใช่แล้วก็
ถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอก็เช็คหมอบอกว่า
พรุ่งนี้ผ่าตัดนะ พรุ่งนี้ผ่าตัดด่วนเลย
เพราะว่าเลือดเขาเนี่ยได้เข้าไปอีกซี่ขวา
ถ้าเข้าไปถึงเกินประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะกดทับก้านสมองทำให้เขาหายใจไม่ได้เช้า
ก็ผ่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็ออกจากห้องไอซียูเขา
ก็ยังหลับอยู่หลับอยู่สองวันค่ะ ไม่รู้สึกตัว
เลยทีนี้คุณหมอที่ทำการผ่าตัดเขา
ก็เรียกกุ้งเข้าไปว่า ถ้าสมมุติว่าเขา
ฟื้นมาแล้วเขาไม่รู้สึกตัวเขาไม่ลืมตา
นอนเป็นผัก ใช่ต้องเจาะคอเนี่ย
จะยังไงจะยอมยอมให้เขาเจาะไหมให้เขา
หาไหม กุ้งก็ยังตัดสินใจไม่ได้ก็กลับไปบ้านก็
เล่าให้คนแถวบ้านฟังเขาบอกว่า ปล่อยให้ตาย
ไปเลยให้เอตายไปเลยเพราะว่าเขาเจาะคอเขาก็ทรมาน
เพราะว่าการเจาะคอเนี่ยมัน
ติดเชื้อง่าย เพราะยังไงเขาก็ต้องตายอยู่ดี สู้ ปล่อยให้เขาอืม
ไปดีกว่ากุ้งบอกว่ากุ้งไม่ปล่อย กุ้งจะทำ ครับ
วิถีทางเพื่อที่จะให้เขารอดไม่ว่า

ก็แล้วแต่กุ้งต้องทำ ไม่ได้เจาะค่ะ ได้เจาะไหมคะ
คดีมาก ไม่เจาะ ค่ะโชคดีที่เอา
เลือดออกทัน แต่ตอนที่เขาฟื้นมาเขาจำใครไม่
ได้เลยนะคะ อยู่ประมาณสามวันค่ะ ตา โอ้ สมอง
เขาก็ไม่ลืมนะคะปากพูดได้แต่ตา
ลืมไม่ได้ เขาก็จะพูดว่า กุ้งล่ะ ลูกล่ะ พูดอะไรบ้าง
เขาจะพูดอยู่แค่นี้ กุ้งมาไหมด้วยความ ห่วง
คิดของกุ้งเขากลัวโดนทิ้ง แล้วเคยคิดจะทิ้งสา
มีไหมตอนสามี เป็นอย่างนั้นนะฮะ กุ้งไม่เคยคิดเลยค่ะ

สัตย์จริงไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียว คิดอย่าง
เดียวว่าเขาต้องหาย ใช้เวลานาน
ไหมพี่กุ้งกว่าจะลุกขึ้นมาแบบไม้เท้าค้ำ
อย่างนี้ได้ พี่กุ้งแล้ว เกือบครึ่งปีค่ะ
ระหว่างทางที่เรา ค่อยรักษาสามีอาบน้ำ
เปลี่ยนเสื้อผ้าลูกด้วย ความท้อมันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ปลอบใจสา ใช่ค่ะ
มีว่ายังไงบอกเขาว่า
พ่อมึงมองหน้าแม่นะ ผู้หญิงคน
นี้จะทำให้ทุกคนไม่อด ไม่ต้องกลัวลูกจะ
ไปง่องของกินของใคร แม่ทำได้ ให้
เชื่อใจให้ไว้ใจเราเราทำได้
เขาตลอด หลังจากปลอบสามีอย่างนั้น ตัวเราปลอบเรายัง
เรื่องแบบนี้มันเกินกว่า
ลังของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะรับมือได้หัวหน้า
ครอบครัวล้มป่วยลงลูกสองคน งานต้องทำสามีต้องดูแลพ่ออ้อมต้อง
เปลี่ยนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายหมดปลอบใจตัวเอง
พี่กุ้ง พอบอกเขาเสร็จ กุ้งเดินออก
ไป แล้วไปนั่งร้องไห้ให้สุดตัวเลยร้องให้
เต็มที่แล้วบอกกับตัวเองว่ามึงสู้นะ มึงแพ้ไม่ได้
ยอมแพ้ไม่ได้มึงอ่อนแอไม่ได้ ถ้า ถ้าตัว
มึงอ่อนแอเมื่อไหร่ลูกทุกคนจะไม่มีกิน
มีจะไม่มีเงินไปกายภาพ
มีเงินไปรักษา ปาดน้ำตา
ได้เดินออกมากินข้าวยังลูกมาแม่ทำกับ
ข้าวให้กิน ทุกอย่างคือเหมือนไม่มี
เคยร้องไห้ให้สามีเห็นไหม?
ไม่อะ ไม่เคยเลย เห็นบอกพี่เอพูดตลอดเลยว่า
พี่กุ้งคือผู้หญิงที่สุดยอดสุดยอด
ไงบ้าง ทุกเรื่องครับทุกอย่าง ประทับใจ
ในตัวพี่กุ้งบ้างพี่เอ ทุกอย่างครับ นี่คือดวงใจนี่คือความหวัง
นี่คือแสงสว่างตอนเราดับวูบไป
ลืมตามาเขาก็ยังอยู่ตรงนี้ ครับผม
พี่เอค่ะอยากจะบอกอะไรกับพี่กุ้งบ้าง คือ

รักมากที่สุดครับ ขอบคุณที่ไม่
ทิ้งผมในวันที่ผม ป่วยแบบ
นี้ พี่กุ้งนี่ต้องยอมรับเลย นอกจาก
เก่งแล้ว ก็กลืนน้ำตาด้วย ต้อง
กลืนค่ะกลืนให้มันลงกระเพาะไปให้หมด
เผื่อมันจะอิ่มขึ้นมาบ้างน้ำตา
เราใช่ค่ะ เหนื่อยไหมพี่กุ้ง เหนื่อยไหม
ที่เราเป็นผู้หญิงเนอะเหนื่อยค่ะเหนื่อยมากแต่พอ
หันไปทางครอบครัว ต้องพูดคำว่าเหนื่อยไม่ได้ ตายไม่ได้เจ็บไม่ได้
ป่วยไม่ได้เราต้องไปเราต้องไปได้ทุกวัน ป่วยกินยา
กินยาแล้วก็หาย บอกกับพ่อบ้านเสมอว่าแม่ไม่
เป็นอะไร แม่ไม่เจ็บแม่ไม่ป่วยแม่อมตะ บอก
แบบนี้เลย บอกแบบนี้เลยค่ะ
แล้วคุณกุ้ง เคยคิดบ้างไหมครับ แต่ก่อน
ที่ที่คุณเอยังไม่เป็นแบบนี้เคยคิดว่าวันหนึ่ง
เราจะต้อง พลิกขึ้นมาเป็นผู้นำครอบครัวลุกขึ้นมา
แข็งแบบนี้เคยคิดไหมว่าเราจะทำได้ถึงขนาด
กุ้งไม่เคยคิดเลยค่ะ กุ้งไม่

อะไรถึงขนาดนี้ บางคนเขาบอกว่าเอ้า
ขี่สเล้งกลับค่ำกลับมืดไม่กลัว

ยังไงอะกลัวอดมากกว่า พี่กุ้งอยาก
บอกอะไรสามีคะ พ่อมึงเอ้ย แม่ รักนะ ถึงจะบ่นมั่ง
อะไรมั่งแต่แม่ก็รัก แม่ไม่เคยคิดจะ รู้

เหนื่อยรู้ จะทำให้ทุกคนอยู่ดีกินดี รู้

ให้พ่อกิน พาพ่อรักษา
จนถึงที่สุด จนกว่า แม่จะไม่ Okay.
มีแรงแล้ว เข้าใจอยู่เข้าใจ เอา

ครัวนี้นะฮะแล้วคุณกุ้งล่ะครับมา

ชีวิตต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้
ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
สองแสนบาทค่ะ สองแสนบาทครับ กุ้งค่ะจะ
เงินสองแสนไปทำอะไรบ้างคะพี่ อันดับแรก
เลยนะคะ กุ้งอยากได้ยาดียา

บาลยานอก แล้วก็การกายภาพ จากสามสิบบาท
ดีดีให้กับแฟนกุ้งค่ะ แล้วก็ถ้าพอมี ค่ะ
เงินเหลือก็อยากให้เขาขายลอตเตอรี่ เขา
บอกเขาอยากขายเขาอยากช่วย ใช่ค่ะเขาไม่อยากนอน อยากทำงานช่วย
นี้เอานะครับสองแสนบาทนะครับ
เจ็ดเพลงมาถึงเพลงแรกกันเลยนะครับ
คุณกุ้งเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มู
ค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

เปลี่ยนเพลงเก่งของคุณและข้ามผิดได้๑คำ
เปลี่ยนเพลงเก่งของคุณและข้ามผิดได้๑คำ
เปลี่ยนเพลงเก่งของคุณและข้ามผิดได้๑คำ

เปลี่ยนเพลงเก่งของคุณและข้ามผิดได้๑คำ
เปลี่ยนเพลงเก่งของคุณและข้ามผิดได้๑คำ

คุณผู้ชม
เพลงแรกค่ะครับเพลงเปิด
เดิมของพี่กุ้งค่ะพี่กุ้ง
เดิมด้วยเพลงอีสานเนอะ เคยฟังค่ะ รู้จักไหม
เคยฟังสมัยยังประมาณสิบเจ็ด สิบแปด
แน่ใจค่ะฟังวิทยุธานินนะคะ แต่
วันนี้จะต้องมาร้องให้ถูกต้องตาม
เนื้อเพลงค่ะพอจะได้ไหมครับ
เพลงนี้ต้องลองค่ะนะต้องลองค่ะเอา
ละครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับ

บาทคุณกุ้งครับตัวช่วยล่ะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ
ใช้นะครับ ก็เห็นสามีคุณเอบอกว่า
ไม่ต้องใช้นะฮะแสดงว่า

คุณเอเขาร้องได้แน่นะ ผมเคยครับ
พี่กุ้งคะพี่กุ้งรู้อยู่แล้วว่าเงินมันสำคัญ
เวลาทำงานแล้วมันเหนื่อยกว่าจะได้มา
แต่ละร้อยสองร้อยตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีค่ะ
บนเวทีแห่งนี้ชีวิตหนึ่งอาจจะได้มายืนแค่ครั้ง
เดียวเท่านั้นค่ะขอให้โชคดีค่ะพี่ ค่ะ นะครับ ครับ
ผม มาถึงเพลงแรกเลยครับ
เพลงที่หนึ่งเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

จะอดหรืออิ่ม
เราจะยิ้มให้กัน
อายให้คำยืนยัน

กับงานปัญหามากมาย หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนาน
จิตใจไว้วัน ยามอายนั้นเงียบไป ห่างแค่วันวุ่นใจ
คิดมากไปวันภัยมากัน บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอายเปลี่ยนพัน
อยากขอให้เราเจอกันทุกวันยืนยันสัญญา
บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียงบ่ได้มานั่งเคียงขอ
เพียงให้อายโทรมา
วันละครั้งให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา
ทุกสุขอยู่ในสายตา เป็นที่ปรึกษาชีวิต
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยครองหักนานอยู่เคียงกันบ่พันไมตรี
คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี
ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรงใจ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต